ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวที่อาคารรัฐสภาครับ

ตรงนี้นะฮะ ทศพรอยู่ครับท่านประธาน

เป็นเป็นสอสอท่านไหนนะครับ
ที่ที่ล้มลงไปนะฮะ

ครับเดี๋ยวช่วยพาไปห้องพยาบาล
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นมีรายงานมาบอกว่า

แต่เราอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นใครขณะนี้นะครับ
หน่วยพยาบาลประจำรัฐสภา
ได้เข้ามาดูแลมาประถมพยาบาลแล้วนะครับณเวลานี้ ขอความกรุณา

ชายของ ท่านรองวิษณุ อยากให้ออก ไปด้านนอกครับ ขอความกรุณา
ข่าวนะครับ ไปดูแล้ว ปฏิบัติตามนี้นะครับและ
คุณหมอทศพรเข้าไปดูแล

ชะลอการลงมติสักสองสามนาที

จนกว่าจะออกไปให้เรียบร้อย
ตอนนี้การลงมติก็ต้องยุติ

เดี๋ยวรอพาผู้ที่

เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งนะครับ

ผลการนับคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะครับ
อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน